รับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเปิดศักราชใหม่แล้ว
มาดูกันสิว่าราคาสินค้าในตลาดของเราเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้หลายคนก็บ่นเรื่องราคาของเนื้อสัตว์อยู่นะ
งั้นไปดูกันเลยราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
อันนี้เป็นราคากลางนะคุณผู้ชมนะส่วนสะโพกไก่นะคะอยู่ที่หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่ บาทต่อฟองจ้ะ
งั้นไปต่อกันที่ราคาของผักกันหน่อยนะคะผักก็มีความผันผวนวันต่อวันเช่นเดียวกันนะ
กาดขาวอยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะคะผักบุ้งจีนกิโลกรัมละสิบสี่บาท
ผักชีไทยกิโลกรัมละสี่สิบบาทและพริกจินดาแดงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทค่ะคุณผู้ชม
สำหรับราคาวันนี้อยู่ที่ประมาณนี้ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าจะมีการปรับเปลี่ยนมากน้อยยังไงนะจ๊ะ